ผู้ชมครับที่จังหวัดตรังนะฮะมีนักเรียนชายวัยสิบหกปี
นั่งเล่นมือถืออยู่ที่หน้าโรงยิมที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง
ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
อยู่ดีมีวัยรุ่นชายขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็ยิงใส่เลยนะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้าคอนะครับต้นคอหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสอยู่
นี่ชาวบ้านตกอกตกใจกันเลยนะครับ
หน้าโรงยิมเนเซียมนะครับที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งที่จังหวัดตรัง
นักเรียนชายวัยสิบหกปีบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
กระสุนปืนเข้าต้นคอหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
เขาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
มีพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นคนร้ายคนเจ็บนะฮะน้องที่เจ็บ
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาก่อน มาจอดที่หน้าโรงยิมที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง
แล้วก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ขอบปูนทางเท้า
สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาจอดแถวแถวคนเจ็บที่นั่งอยู่
แล้วคนซ้อนท้ายเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ลงมาจากรถ
แล้วชักปืนขึ้นมาจ่อที่ต้นคอแล้วยิงใส่เขาทันที
ไม่มีการพูดอะไรแม้แต่คำเดียว แล้วก็พากันขี่รถหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
ก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับติดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
จนกระทั่งรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะฮะ มือยิงเนี่ย เป็นนักเรียนชายอายุสิบสี่ปี
คนเจ็บอายุสิบหก ดูสิแล้วมีปืนนะ นี่มีปืนนะฮะ ยังเด็กๆกันทั้งนั้นนะคะ
ล่าสุดสามทุ่มที่ผ่านมานะครับผู้ปกครองของเยาวชนชายวัยสิบสี่ปีที่เป็นมือยิงเนี่ย
นี่พา ลูกหลานมามอบตัวแล้วนะ ตำรวจก็เลยคุมตัวไปงมหาปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
หลังจากที่สารภาพว่ายิงจริงแล้วเอาปืนไปทิ้งบ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครตรัง
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร โอ้โหอีกฝั่งหนึ่งยังตอนนี้ยังเจ็บสาหัสอยู่